ท่านผู้ชมครับไปดูความรักแบบจัดหนักจัดเต็มของณเดชน์นะฮะ
ใช่ค่ะ คู่รักซุปตานะฮะซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยณเดชน์ยาย่านี่ครับ
วันนี้ใครเห็นนี่แบบโอ้โหนี่ทีแรกคิดว่าเอ๊ะโฆษณาหรือว่าโปรโมทงานอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่นะฮะนี่ฮะณเดชน์ฮะดารานุ่มนะฮะณเดชน์เนี่ย
เซอร์ไพรส์แฟนสาวยายาด้วยการโพสต์ภาพคู่ บนจอ แอล อี ดี
ตามห้างดังในใจกลางเมืองกรุงเทพ นะครับใช่ค่ะ
แฟนคลับก็แบบโอ้โหแชร์กันเต็มทวิตเตอร์เลยโลกโซเชียลวันนี้นะครับ
ทีแรกเอ๊ะโฆษณาหรือเปล่าโฆษณาใหม่หนังใหม่ละครใหม่หรือเปล่า
เราถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มณเดชน์นะครับ
คิดเองทำเองติดต่อห้างเองเนี่ย
ทำด้วยใจล้วนนะฮะ
ล่าสุดทุ่มหนึ่งสิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาณเดชน์ยังมีคลิปเซอร์ไพรส์เพิ่มอีก

นี่ฮะทุ่มนึงเนี่ยเป็นลักษณะแบบเป็นคลิป
นี่ฮะมีตัวหนังส่งตัวหนังสือขึ้นมาพวกนี้ฮะ

มันก็จะไม่มีเสียงอะไรหรอกเพราะว่าเวลาเราขับรถผ่านเราจะเห็นใช่ไหม

ยาย่าขับรถผ่านเขาแบบอุ้ยอะไรเนี่ย
แล้วยาวแบบสิบนาทีนะคุณภาคภูมิไม่ใช่สั้นนะ
ใช่ค่ะคุณภาคภูมิจะลองดูบ้างไหมคะ
คุณณเดชน์เนี่ยทุ่มเงินเกือบหนึ่งล้านบาทนะคะ
เปลี่ยนเป็นเอารูปเราไปแปะไปตัดแทนได้ไหม
ก่อนหน้านี้คู่นี้เขาเคยลงรูปค่ะ
ก่อนวันวาเลนไทยอะค่ะ ล่องเรือด้วยกัน
วันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะคือวันวาเลนไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน

คุณณเดชน์ไปเที่ยวทะเลกระบี่กับครอบครัวค่ะ
ซึ่งเขาก็มีคลิปที่ทะเลกระบี่ที่ณเดชนเขาโพสต์เอาไว้นี่
ณเดชน์อยู่กระบี่นะคะ

คือตอนนี้เมืองไทยเนี่ยเขาบอกน่าเที่ยวมาก เพราะว่า ธรรมชาติ
นักท่องเที่ยวเราแบบไม่ได้ไปเที่ยวกันนานมากไง โอ้โหทะเลน่าเที่ยวด้วยค่ะ
ณเดชน์หล่อนะ ใช่ไหม มาค่ะเห็นแค่หลังไกลยังหล่อ
ไม่บอกว่าณเดชน์เนี่ยคนคิดว่าเอ๊ะพี่อุ๋ยเปล่าพี่อุ๋ย
โอ้โหแต่คุณณเดชนยายาหวานมากคนพูดถึงเยอะนะ
ใช่ คุณภาคภูมิก็ลองดูปีหน้าให้ภรรยา
ยอมฮะยอมณเดชน์กับยายาจริง